คุณผู้ชมฮะว่ากันด้วยเรื่องของฟ้าฝน
ฝนตกหลายพื้นที่นะครับแล้วก็ถนนลื่น
ดังนั้นด้วยความเป็นห่วงขับรถขับราด้วยความระมัดระวัง

โอ้โหคนขับรถคันนี้เบรกกันหัวทิ่มเลย
เพราะว่ามอเตอร์ไซค์เลนตรงข้ามเสียหลัก
แล้วก็คนขับถลายมาตามพื้น
ถ้ารถคันนี้ไม่เบรกทับหัวแบะเลยนะฮะ
คุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์กันนะครับ
โอ้โหคุณดีที่รถคันนี้ยังเบรกกันทัน

จังหวะที่เลี้ยวมาเนี่ยเท้าเขายันกันชนหน้ารถเอาไว้ด้วยนะ

รถคันนี้เขาขับขึ้นดอยรถมอเตอร์ไซค์ขับลงดอย
เห็นไหมฮะว่าฝนตกถนนน่าจะลื่น
มอเตอร์ไซค์เสียหลักตรงโค้งนะครับ
ถ้ารถขับขึ้นดอยคันนี้

แล้วก็ทับคนที่ขับมอเตอร์ไซค

เหตุการณ์นี้นะฮะทางเพจกูรูเชียงใหม่

แล้วก็เตือนในช่วงที่สภาพอากาศมันแปรปรวนแบบนี้

และอีกอย่างหนึ่งก็คือขับรถในช่วงทางโค้ง
ต้องขับด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะครับ
ก็ว่ากันต่อด้วยเรื่องของฝนที่มันตกนะครับฝนตกหนักตอนนี้ทำให้ตอนนี้มีน้ำป่าไหลหลากแล้วก็มีสีแดงขุ่นแบบนี้น่ากลัวนะฮะ แล้วก็พัดเอาแพร้านอาหาร ค่ะ
ข้างสองฝั่งลำน้ำแม่กลางใกล้กับน้ำตกแม่กลางที่ตำบลบ้านหลวง

พังเสียหายไปจำนวนมากนะครับ

นี่คุณเก็บข้าวของกันไม่ทันเลย

ขณะที่ทางเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ประกาศปิดน้ำตกแม่กลางเป็นการชั่วคราว
ห้ามนักท่องเที่ยวเข้าในพื้นที่ห้ามลงเล่นน้ำเด็ดขาดนะครับ
เพราะว่าช่วงนี้ต้องเฝ้าระวังจับตามองเรื่องของน้ำป่าไหลหลาก
แล้วก็น้ำที่มันพัดถล่มลงมาแบบนี้น้ำไหลเชี่ยวเสี่ยงอันตรายนะครับ
ส่วนบนดอยเนี่ยสภาพอากาศปิดครับมีฝนตกโปรยปลายแล้วก็มีหมอกลงจัดด้วยนะฮะ
เราเตือนกันตลอดเลยนะเรื่องของพายุฤดูร้อนฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในทุกภาคเลย